ค่ะซึ่งก็จัดเป็นครั้งที่ยี่สิบแปดแล้วโดยแชมป์รักษาแชมป์ได้
เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันด้วยสุดยอดไปเลย นี่เลย
การแข่งขันบัวเทียมเกวียนนะคะเป็นการแข่งขัน
ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่เมืองเพชรจังหวัดเพชรบุรี
ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ซึ่งก็แข่งขันกันที่ อำเภอบ้านล่านะคะ
จัดพร้อมกับงานพระนครคีรีเมืองเพชร
วัวเทียมเกวียนที่คว้าแชมป์ค่ะเป็นวัวเทียมเกวียนของตำบลไร่โคตรนะคะ
เป็นปีที่สี่ติดต่อกันด้วยก็คว้าถ้วยพระราชทานไปครองค่ะ
โดยการแข่งขันวัวเทียมเกวียนนะคะก็เป็นกีฬาของลูกผู้ชายเมืองเพชร
ทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
จริงก็มีแข่งขันกันหลายท้องที่
แล้วก็มีลานที่ใช้เล่นวัวเทียนเกวียนที่ใช้ชื่อแตกต่างกัน
มีตั้งแต่หัวสนามท้ายสนามไปยังต้นสนาม
ก็แล้วแต่ที่ว่าจะใช้ชื่ออะไรนะคะ
การแข่งขันก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็จะใช้เกวียนสองเล่ม
แล้วก็ เล่มละสองตัวค่ะวิ่งในลู่ทางตรงระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ต้องมีการทำรั้วเตี้ยข้างเพื่อเป็นแนวทางวิ่งกั้นด้วยนะคะ
ซึ่งคนแทงวัวค่ะก็จะทำหน้าที่เหมือนจ็อกกี้
แล้วก็ถ้าวัววิ่งดีคนแทงวัวบังคับดี

แล้วก็มีชาวต่างชาติมาชมการแข่งขันมากมายค่ะ